นี่ก็เรื่องของครูเหมือนกันนะฮะต่อเนื่องหน่อยสองวันแล้ว
วันนี้มีความคืบหน้าต่อนะครับ ครูน้ำนะครับครูสาวที่จันทบุรี
อืม ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวว่าแฟนหนุ่มก็คือครูก้าว ค่ะ
คบหาดูใจกันจนครูก้าวเนี่ยมาอยู่บ้านของครูน้ำ ค่ะ
แล้วก็วางแผนจะแต่งงานกันสุดท้าย ครูก้าว บอกขอเลิก อ่า
แล้วอยู่ดีเนี่ยไปพบว่าครูก้าวกลับไปอยู่กับแฟนเก่า
แล้วไปจดทะเบียนสมรสครูน้ำก็เลยมองว่า
เราถูกคบซ้อนมาตลอดหรือเปล่า ถูกโกหกหลอกลวงหรือเปล่า ค่ะ อืม
นี่ฮะ วันที่ขอแต่งงานกันแล้วเตรียมงงเตรียมงานเอาไว้นะ โอ้ นี่วันขอ แต่งงาน
คบกันมาสองเดือนนะฮะแล้วครูน้ำก็เลยออกมาโพสต์เรื่องนี้นะครับ
ก็เป็นข่าวกันขึ้นมานะฮะทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะ
เรื่องเนี่ยมันหยุดอยู่ตรงที่ ครูน้ำได้คุยกับครูก้าว
แล้วครูน้ำกับพ่อแม่ของครูน้ำเรียกค่าเสียหายในฝั่งของครูก้าว
ค่ะเรื่องที่ว่าไปเทงานแต่งเขาค่าเตรียมงงเตรียมงานอ่า
เรียกสี่หมื่น แต่ครูก้าวบอกว่าเอ๊ะทำไมผมต้อง อืม
ต้องมาชดใช้สี่หมื่นนะในเมื่อเราก็คุยกันรู้เรื่องแล้วว่า
คงไม่สามารถไปต่อกันได้เนื่องจาก พอมาคบกันแล้วเขาก็รู้ว่า
ครูน้ำเนี่ยป่วยซึมเศร้าไหนจะเรื่องพฤติกงพฤติกรรมต่าง
ตอนที่เจอกันครูก้าวอ้างว่าเจอกันแบบ one night stand นี่นะฮะ อุ้ย
ก็เอาเป็นว่าเขาก็ขอเลิกก็เลิกกันมาด้วยดีก็แยกกันมา
ก็เข้าใจกันแล้วนี่จะมาเรียกสี่หมื่นอะไรคุยไปคุยมา
ครูน้ำกับครอบครัวตัดสินใจเอาอย่างนี้ในเมื่อแบบเหมือนกับโยนความผิดมาทางครูน้ำหมด
ก็เลยเรียกค่าเสียหายแบบเต็มสตรีมเลยก็แล้วกัน นะฮะ ค่ะ
อะไรสิ่งต่างที่มันเคยเสียหายมาทั้งเรื่องของค่าเตรียมงานแต่งงาน
ค่าเยียวยาจิตใจของครูน้ำแล้วก็ครอบครัวเรียกสองแสนอ่า
โดยเป็นค่าเตรียมงานแต่งงานที่เขา เสียไปศูนย์ไปเนี่ยหนึ่งแสนกับ
ค่าชดเชยเยียวยาทางด้านจิตใจอีกหนึ่งแสน ล่าสุดวันนี้นะครับ ค่ะ
เราได้คุยกับครูก้าวนะฮะครูก้าวปัจจุบันอายุสามสิบสามนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะ ครูก้าวอดีตแฟนของครูน้ำ
ครูก้าวบอกผมขอชี้แจงเปิดใจในส่วนของผมหน่อย เอาสาเหตุที่ต้องเลิกกับน้ำก่อน
เพราะว่าตอนนั้นน่ะนะรู้สึกว่าตัวเองต้องมารองรับอารมณ์ของครูน้ำ
เกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้าด้วยไม่ไหว ก็พยายามทำหน้าที่แฟนอย่างเต็มที่แล้ว
อยู่ข้างเสมอไม่เคยหนีไปไหนเลย จนครูน้ำเองก็ดูเหมือนหายดีขึ้น
แล้วก็เริ่มมาคิดมาคุยกันเรื่องการแต่งงานแต่ทีนี้ครูก้าวบอก
พอคุยเรื่องแต่งงานผมก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ไปด้วยกันเนี่ย
แบบยาวเลยเนี่ยสงสัยมันจะไปต่อด้วยกันไม่ได้
ส่วนประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ของครูก้าวกับครูน้ำ ครูก้าวบอกว่าก็มีผู้ใหญ่ทั้งพ่อแม่ครูน้ำนะ
ก็คุยแล้วก็รับทราบกันตลอดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครูก้าวจะขอจบความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ได้เทงานแต่งนะ
แล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นด้วยนะอย่างประเด็นที่ทำให้โลกโซเชียลหรือว่าคนภายนอกเนี่ย
มองว่าเอ๊ะครูก้าวเป็นคนหลายใจหรือเปล่าค่ะไม่แมนนี่อืม
มาขอเลิกกับเขาอ้างเรื่องเขาป่วยซึมเศร้า อยู่ด้วยกันต่อไปเดี๋ยวจะไปไม่รอดหรืออะไรยังไง
ออกมาแฉผู้หญิงหรือเปล่า แล้วอยู่ดีๆเนี่ยพอเลิกปุ๊บ
กลับไปแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับแฟนเก่าครบซ้อนหรือเปล่านี่ฮะ
ครูก้าวบอกว่าไม่ใช่เลยนะไม่เป็นความจริง ค่ะ
เพราะครูก้าวอะไม่ได้มีคนใหม่ไม่ได้คบซ้อนตามที่กล่าวหา อืม
แต่อันนี้ครูก้าวเขาอ้างนะ ค่ะ บอกว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่ต้องขอเลิกเนี่ย ก็คือความไว้วางใจที่เคยมีให้กันเนี่ย
มันหายไปด้วย ไม่นับเฉพาะเรื่องซึมเศร้านะอาการป่วยของครูน้ำอืม ค่ะ
แต่ความไว้วางใจเนี่ยมันหายไปถามว่าเรื่องอะไรครูก้าวบอกว่า
เพราะไปจับได้ว่าครูน้ำเนี่ยเคยออกไปกับแฟนเก่าอืม
แล้ววันนั้นครูน้ำบอกครูก้าว่าเป็นแค่พี่ชาย
ไม่ยอมบอกความจริงจนตอนหลังเนี่ยมาจับได้ถึงยอมบอก
มันทำให้ความไว้วางใจเนี่ยไม่เหมือนเดิมไม่มีแล้ว
ส่วนเรื่องการแต่งงานที่ว่าเออจะแต่งงานกันคุยกันไว้แล้วก็ตกลงก็ไม่แต่งแล้วเนี่ย
ค่าใช้จ่ายในการเตรียมจัดงานแต่งครูก้าวบอกว่าที่ครูน้ำจะฟ้องร้องต่างนานา
สุดท้ายเชื่อว่าเดี๋ยวคงเคลียร์กันได้ ยืนยันว่าจะรับผิดชอบ
แต่ก็ยังไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าจะรับผิดชอบได้มากน้อยขนาดไหน
เพราะค่าเสียหายบางเรื่องบางยอดที่ครูน้ำบอกมามันก็ไม่ตรงกับความจริง
ว่าผมรับผิดชอบทุกอย่างตามความเป็นจริงซึ่งมันมีบางอย่างที่ไม่เป็นจริง
ก็มีที่เขามารวมเป็นยอดไว้ผมขอโทษทั้งคุณพ่อคุณแม่เขานะครับ
แต่ผมขอโทษอย่างจริงใจและบริสุทธิ์ใจจริงในวันที่ผมบอกเขาว่าผมไปต่อกับน้าไม่ได้
และผม ไม่ได้ไม่ได้เทไม่ได้คบซ้อนกับใครทั้งสิ้นนะครับ
ทางฝั่งครูน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังทางฝั่งครูน้ำด้วยนะครับ
ในวันนี้ครูน้ำปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดนะครับครูน้ำบอกว่าหลังจากได้ฟังทางฝั่งของครูก้าวชี้แจงเนี่ย
ก็อยากจะฝากบอกครูก้าวว่ายังไงก็ให้ทำตามที่พูดก็แล้วกัน
เรื่องที่ว่าจะมาเคลียร์จะมารับผิดชอบค่าเสียหายต่างๆ เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจากทางครูก้าวเลย
ไหนบอกว่าจะมาเคลียร์ปัญหากัน แล้วเท่าที่คบกันมา ก็รู้ดีว่าครูก้าวเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อย
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ครูน้ำบอกอยากให้สังคมช่วยเป็นศักดิ์ขีพยาน ถ้าครูก้าวมาเคลียร์ค่าเสียหายที่สูญเสียไปทั้งหมด
ก็พร้อมจบเรื่องและจะลบโพสต์ต่างให้ด้วยแต่ในแง่หน้าที่การงานของครูก้าว
ครูน้ำเชื่อว่าต่อให้เธอไม่เคลื่อนไหวอะไรต่อไป ต้นสังกัดของครูก้าวก็คงทราบเรื่องแล้ว
แล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเลยเกี่ยว กับพฤติกรรมของครูก้าว ค่ะ
ซึ่งมันผิดทางวินัยด้วย ครูน้ำบอกว่าถ้าวันนี้เธอยังไม่เลิกกับครูก้าว
แล้วได้แต่งงานอยู่กินกันไปเนี่ยนะเธอบอกสงสัยเนี่ยเธอคงต้องเอาที่ดินไปจำนอง
เพื่อเอาเงินมาให้ครูก้าว ถามว่าให้ทำไมให้เรื่องอะไร อันนี้ครูน้ำเขาอ้างนะ
บอกว่าครูก้าวเนี่ยเธอคงต้องเอาเงินมาให้เพื่อเอาไปใช้หนี้พนัน
แล้วส่วนตัวเชื่อว่าครูก้าวเองเนี่ยก็คงไม่สามารถหยุดนิสัยเจ้าชู้ได้
เพราะขนาดตอนที่คบอยู่ด้วยกันแล้วมีอาการซึมเศร้ากำเลิบขึ้นมาเนี่ย
ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่านิสัยของครูก้าวนั่นแหละ
เป็นตัวกระตุ้นทำให้อาการซึมเศร้าของครูน้ำในกำเริบ
มันมันควรจะเป็นยอดเดิมก็คืออยากให้ทำตามนั้นทันทีแต่นี่คือก็รอมาสักพักนึงแล้วก็ไม่มีสายโทรศัพท์ใดๆติดต่อเข้ามา
เพราะว่าจริงที่น้ำบอกว่าให้พูดไปในรายการเลย
ให้คนทั้งประเทศเป็นสักขีพยานไปเลยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนสับไปสับมา
แล้วก็ชอบหนีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะให้เขาคุยตรงๆเลย
คุณแม่ของครูน้ำนะครับ คุณแม่บอกว่าได้ยินคำชี้แจงของฝั่งครูก้าวแล้ว
คุณแม่บอกขึ้นเลย อารมณ์ขึ้นทันที
พร้อมกับบอกว่าค่าเสียหายต่างที่จะขอเรียกเนี่ย
ขอยืนยันว่าขอเรียกสองแสนนะอืม
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้ลูกสาวกับครอบครัววงตระกูลต้องเสียหาย
ที่เรียกไปสองแสนเนี่ยความจริงเนี่ยแม่บอก
นี่แม่อยากจะเรียกเพิ่มด้วยนะ ค่ะ
เพราะเห็นจากพฤติกรรมของฝ่ายชายที่แสดงออกมาแล้วเนี่ย
แสดงถึงความไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ย
ทั้งที่แม่เนี่ยต้องขนชุดแต่งงานจากจันทบุรีไปกรุงเทพ
แต่ฝ่ายชายกลับบอกว่ามันมีค่าอะไรต้องจ่ายเหรอ
ไม่มีอะไรคงเส้นคงวากลับไปกลับมา
แล้วก็ยังปฏิเสธอยู่ดีว่าผมต้องจ่ายเรื่องอะไรเนี่ย
แม่ฟังแล้วแม่ยิ่งยิ่งจะไม่อยากจะเรียกสองแสนนะ
อยากจะเพิ่มอีกเนี่ยอ่าอยากจะเพิ่มอีกเนี่ย
เขาต่อรองมาแม่ว่าไง ไม่ได้ไม่ได้ จบแค่สองแสน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามคุณแม่ครูน้ำนะครับว่า
ก่อนที่เรื่อง ราวทั้งหมด ที่ว่าครู น้ำกับครูก้าวอยู่ด้วยกันเอามาให้ แม่ ตัวผม นี่เอง ตัวผมไม่มีอะไร
แล้วมันจะดำเนินมาถึงเรื่องการคุยเรื่องการแต่งงานเนี่ย
ฝ่ายชายเขาเคยมั่นหมายกับฝ่ายหญิงหรือว่าเคยสัญญิงสัญญาอะไรกันไหม
คุณแม่ก็เอากรอบรูปที่ฝ่ายชายก็คือครูก้าวกำลังรับปริญญบัติ
ระดับปริญญา โทมาให้ดู นะฮะ แล้วก็บอกว่านี่ไงของ มั่นเอามาให้ แม่ ตัวผมนี่เองคือ ผมไม่มีอะไรตัวผมนี่แหล
รวมถึงโบผูกผมของลูกสาว นะที่เอามาติดตรงผมเนี่ย
นะ ซึ่งบอกว่าผมไม่มีอะไรให้นะแม่ มีแต่ ตัวและหัวใจปริญญาโท แล้วหน้าที่การงานด้วยตรง นี้ ก็
ผมนี่แหละเป็นของขวัญให้กับแม่ในวันเกิดด้วย
แล้วก็เป็น ทุกอย่างหน้าที่การงาน จบปริญญาโท แล้วหน้าที่การงานด้วย
แล้ววันนั้นก็เป็นวันเกิดแม่ด้วยวันที่สิบสองตุลาอ่าไม่มีอะไรนะ
ผมก็มีตัวกับหัวใจเอาไอ้ไอ้โบ
ของครูน้ำติดหัวมาหน่อยนึงนี่แหละผมมาให้แม่ทั้งตัวทั้งหัวใจเลย
ผมเข้ามาครอบครัวแม่เนี่ย
คุณแม่บอกเนี่ยมีคลิปยืนยันถ้าจะถามว่าที่ว่าตกลงจะมั่นหมาย
จะแต่งงานอยู่กินกันเนี่ยแล้วอยู่ดีไม่แต่งแล้วเสียหายนี่ไง

ก็เคยคุยเคย อยู่ร่วมกันขนาดนี้ แล้วพอมาเทงานแต่ง
ก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายความสูญเสียต่าง
ซึ่งคุณแม่ทางฝั่งครูน้ำเขายืนยันว่าสองแสนนะฮะ
ส่วนฝั่งครูก้าวบอกว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์ ค่ะ